ฟืนไฟไว้ใจไม่ได้นะคะอันนี้เป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นนะคะ
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านคนนึงเขาก็นั่งเล่นอยู่ชั้นหนึ่งอืม
แล้วจู่จู่ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดจากชั้นสองของบ้าน ค่ะ
พอวิ่งขึ้นไปดูเพลิงลุกไหม้เลยนะคะโอ้โห
รีบหอบข้าวหอบของของมีค่าหนีเอาชีวิตรอดแล้วเนี่ยค่ะ
สุดท้ายเพลิงเนี่ยไหม้วอดทั้งหลังเลยทีเดียวนะคะช่วงประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
มีเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหมู่หกในชุมชนบ้านคำเจริญตำบลขวัญเมือง
อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดตำรวจสภเสรภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมรถดับเพลิงก็เนี่ยค่ะสองคันเลยนะคะ
เข้ามาช่วยกันระงับระงับเหตุซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่า
เพลิงกำลังลุกไหม้เลยค่ะบ้านสองชั้นกึ่งปูนกึ่งไม้
เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำสกัดต้นเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด
แต่เพลิงมันลามเร็วมากค่ะเพราะว่าชั้นสองเป็นไม้
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงก็ควบคุมเพลิงได้
ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ ปรากฏว่าเพลิงก็โหไหม้เสียหายวอดเกือบทั้งหลัง
นางอารีรัฐสุพลักษณ์อายุหกสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้านค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอก็นั่งเล่นอยู่ชั้นหนึ่งแล้วจู่มันได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด
มาจากชั้นสอง วิ่งขึ้นไปดูปรากฏว่าเพลิงกำลังลุกไหม้
แล้วเปลวไฟมันพวยพุ่งรุนแรงมากด้วยความตกใจเธอเลยรีบหอบข้าวหอบของหนีสุดชีวิต
ก่อนไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในเวลาต่อมานะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ต้องตรวจสอบจุดเกิดเหตุเก็บหลักฐานต่าง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของเพลิงไหม้ต่อไปค่ะ